มาดูเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ

ชาวเชียงใหม่ต้องบอกว่าภาวะกันยกจังหวัดเลยนะคะ
เพราะว่าไปพบว่ามีผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีติดโรคโควิด สิบเก้า
แล้วลักลอบเข้าไทยแบบผิดกฎหมาย
คือเข้ามาทางช่องทางทางธรรมชาติ
ไม่มีการกักตัว สิบสี่ วันด้วย
กลับไปเดินว่อนทั้งเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ

ดูภาพยนตร์กินชาบูเที่ยว
แล้วผู้เสี่ยงสัมผัสเนี่ยนะฮะ

มีทั้งสัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำเนี่ยนะฮะ

ล่าสุดวันนี้ไปพบอีกสองสาวนะคะ
ลักลอบเข้าไทยแบบผิดกฎหมายทำงาน

ใช่นะครับเขาก็เลยเป็นข่าวที่น่าตกตกใจอีกนะฮะ
นอกจากสาววัยยี่สิบเก้าปีแล้วยังมีสองคนนี้
สาววัยยี่สิบหกกับสาววัยยี่สิบสามอีกนะฮะ

ศูนย์ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของเชียงราย
นำโดยนายแพทย์ทศเทพบุญทอง
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายนะคะ
บอกว่าพบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
เพิ่มขึ้นสองรายซึ่งเป็นเพื่อนทำงานในประเทศเมียนมา
ที่เดียวกับหญิงอายุยี่สิบเก้าปี
ที่เป็นผู้ป่วยยืนยันของจังหวัดเชียงใหม่

เมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา

เป็นชาวอำเภอขุนตานแล้วก็ผู้หญิงอายุ ยี่สิบสาม ปี

ลักลอบเดินทางเข้าประเทศแบบผิดกฎหมาย
เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สาย
จากนั้น ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
หญิงอายุ ยี่สิบหก ปีไปขอตรวจโรคโควิด
ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
แต่ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

เมื่อสอบถามประวัติก็เลยให้หญิงวัย ยี่สิบสาม ปีที่เดินทางมาด้วยกันเนี่ย
ไปตรวจปรากฏว่าผลก็เป็นบวกเช่นเดียวกันนะคะ
ทั้งสองคนยืนยันบอกว่าไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะ

เขาก็ต้องมีการสืบสวนนะว่าไปไหนมาไหนอย่างไรบ้าง
และการเดินทางเข้าประเทศจากเมียนมามาไทยเนี่ย
มากับใครก็เลยไปพบว่ามากับสองคนนี้
แล้วพอไปตรวจอ้าวสองคนนี้ก็ติดโควิดเหมือนกัน
ต้องไปสอบสวนโรคนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ ถ้าเกิดว่าไปดูภาพรวมเอาบ้านเราเนี่ยผู้ป่วยกลายเป็นเลขสองหลักอีกครั้งแล้วนะคะครับ
ล่าสุดที่ผ่านมาสักประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเศษๆนะคะ ศูนย์สบคเนี่ยมีการแถลงยอดผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า
ล่าสุดพบผู้ป่วยรายใหม่ ยี่สิบเอ็ด ราย ในจำนวนนี้ สอง รายคือเพื่อนทำงานที่เดียวกันกับสาวเชียงใหม่นะคะ โอ้เยอะนะฮะ
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยลักลอบเข้าไทยแบบผิดกฎหมายแล้วก็ไม่มีการกักตัว ยอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้สำหรับประเทศไทยของเรานะคะ
อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ราย รักษาหายเพิ่มเติมไป สาม รายนะคะ ยอดผู้เสียชีวิตยังคงที่คือ หกสิบ รายด้วยกันค่ะ
ทีนี้แก๊งสาวสาวสาวสาวแก๊งสี่สาวค่ะ ที่ไปทำงานเป็นสาวคาราโอเกะที่เมียนมาแล้วก็นั่งเรือข้ามแม่น้ำเมยลักลอบเข้าไทยแบบเนียนๆ
ผิดกฎหมายเช่นเดียวกันนะคะแล้วยังไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมกล้ามากนะคะกล้ามาก
ไปยิ้มร่าค่ะถ่ายรูปอวดชาวเน็ตนะคะแล้วก็มีการไปโพสต์ในสังคมออนไลน์ของเธอ เฟซบุ๊ก
ระบุข้อความบอกว่าวันที่หนึ่งฉันเดินเข้าป่าข้ามแม่น้ำมาจ้าเอ๋เมืองไทยฮะแน่
คือเนี่ยบอกพี่กัดให้เลยนะคะมาแบบผิดกฎหมายแบบนี้นะคะ
จนกลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างดุเด็ดเผ็ดบานบอกว่า
คือพฤติกรรมดังกล่าวเป็นความเห็นแก่ตัวที่สุดไม่สนใจความเดือดร้อนของคนอื่น
เรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยจับตัวทั้งสี่คนมาดำเนินคดีเพราะถือว่าลักลอบเข้าไทยแบบผิดกฎหมาย
อกจากคุณทำผิดกฎหมายแล้วคุณ คุณเดินทางมาจากเมียนมา
คุณก็ไม่ถูกกักตัวแล้วไม่รู้ว่าคุณติดโควิดมาด้วยหรือเปล่านะคะ
แล้วนำตัวมาสอบปากคำทราบว่าทั้งสี่คนเนี่ยเคยทำงานที่ร้านคาราโอเกะในเมืองเมียวดีฝั่งตรงข้ามแม่สอดจังหวัดตาก
พฤศจิกายนที่ผ่านมาจากนั้นไปพักโรงแรมในจังหวัดเชียงรายเดี๋ยวเตรียมที่จะ
แยกย้ายกลับภูมิลำเนาแต่มาถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยจับกุมได้ซะก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยดำเนินคดีกับสี่คนในข้อหาคือ
ลักลอบเข้าไทยแบบผิดกฎหมาย
แล้วก็ทั้งสี่คนจะต้องถูกกักตัวไปที่โรงแรมในจังหวัดเชียงราย
เพื่อตรวจหาเชื้อโควิดแล้วก็อยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐต่อไปค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องตามตัวนะฮะสำหรับรถที่รับทั้งสี่คนเนี่ยนะฮะ
ที่รับจากลำน้ำเมยเนี่ย
เข้าจังหวัดตากเข้ามาแม่สอดนะฮะแล้วก็ไปเชียงรายเนี่ยนะครับ
ก็ต้องตามตัวกันต่อทีนี้ต้องดูคนใกล้ชิดอีกโอ้โหเยอะเลย
มันอีรุงตุงนังไปหมดชาวเน็ตเขาถึงว่าว่าคุณเห็นแก่ตัว
คือถ้าเกิดว่ามันไม่มีโรคโควิดเนี่ยคุณลักลอบเข้าไทยแบบผิดกฎหมาย
มันก็เป็นความผิดเฉพาะตัวของคุณคุณก็รับผิดชอบไป
แต่คราวนี้มันมีโรคที่มันระบาดอยู่ไง
ครับเรื่องของอายุผู้ติดโควิดอีกสองรายเนี่ยนะฮะ
ก็ปรากฏว่าก่อนหน้านี้ที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย
แถลงออกมาคือ ยี่สิบหก ปีกับ ยี่สิบสาม ปีใช่ไหม
แต่ว่าถ้าทางสบคเขาแถลงออกมาคือ ยี่สิบหก ปีกับ ยี่สิบห้า ปี